ข่าวดีมาบอกบ้างกับเรื่องของค่าไฟ
เพราะว่าล่าสุดคณะกรรมการกรกภมีมติปรับลดค่าไฟลงเจ็ดสตางค์
มีผลในรอบเดือนพฤษภาคมนี้
แต่ส่วนทางกันค่าน้ำกำลังจะปรับขึ้นแล้วนะครับ
ทางด้านของนายคมกริจตันตวานิดเลยค่ะ
ธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หรือว่ากรกภก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการเขาประชุมกันแล้วก็มีมติ
ให้เขาขอรับภาระในการยืดหนี้การชำระค่าไฟออกไป
ก็จะส่งผลให้การเก็บค่าไฟประชาชนในงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนั้น
จะลดลงไปเจ็ดสตางค์จากเดิมเนี่ยจะปรับขึ้นเป็นสี่บาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย
ก็ให้ปรับลงมาเหลือสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วย
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะจริงแล้วมันปรับลงแค่สองสตางค์เพราะอะไร
ปัจจุบันเราจ่ายค่าไฟอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วย
แต่อัตราที่มีการประชุมก่อนหน้านี้เขาอนุมัติให้ปรับขึ้นไปเป็น สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
นั่นหมายความว่าสุดท้ายแล้วปรับลงมาแค่สองสตางค์ต่อหน่วยเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็มีการทำหนังสือแจ้งไปยังการไฟฟ้าทุกแห่งรับทราบแล้ว
ถึงแม้ค่าไฟจะปรับลดลงมาเล็กน้อยนิดหน่อยแต่สุดท้ายค่าน้ำอาจจะปรับขึ้นเร็วนี้ครับ
เพราะว่าผู้ว่าการการประปานครหลวงครับนายมานิดปานเอ็มยอมรับเลยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาโครงสร้าง
ในการคิดค่าน้ำปลาปลาใหม่ทั้งหมดให้สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริง
เพราะไม่ได้ปรับขึ้นมานานกว่ายี่สิบสามปี
แต่หลายปีที่ผ่านมาต้นทุนโดยเฉพาะค่าไฟมันเพิ่มสูงขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะฮะเฉลี่ยยี่สิบกว่าล้านบาทแล้วเฉพาะค่าไฟนะครับต่อเดือนเลยนะ
แล้วแม้พยายามจะบริหารจัดการแล้วแต่มันก็ไม่ไหวจริงนะฮะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่าน้ำเราจ่ายกันอยู่แปดบาทห้าสิบแต่ต้นทุนอยู่ที่สิบเอ็ดบาท
อาจจะต้องปรับขึ้นเช่นเดียวกับการประปา
ส่วนภูมิภาคบอกว่าตอนนี้ศึกษาโครงสร้างราคาค่าน้ำใหม่เหมือนกัน
พอต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเท่ากันทั้งเรื่องของค่าไฟค่าสารเคมี
ก็เลยต้องขอปรับขึ้นและจะเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบสิบปี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวนำเสนอรัฐบาลชุดใหม่พิจารณา
และมาดูว่าจะได้ปรับขึ้นค่าน้ำหรือไม่นะครับ